หลายคนอาจจะเกิดคำถามว่าไปเที่ยวในช่วงหน้าฝนนี้จะเหมาะหรือไม่นะคะ
จริงแล้วนะคะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่ง
รอต้อนรับในช่วงของฤดูฝนค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับสร้างความชุ่มฉ่ำใจให้
เที่ยวแบบหน้าฝนใครๆก็ไปได้นะคะติดตามจากรายงานคุณ
ลินดาอุตตมะค่ะ ต้นไทรป่าขนาดใหญ่ถูกเนรมิตให้เป็นร้านกาแฟบนต้นไม้เดอะไจแอนท์เชียงใหม่ ที่ให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติสูดอากาศอย่างเต็มอิ่ม แต่ก่อนจะไป
สัมผัสรสชาติกาแฟก็ต้องเดินข้ามสะพานไม้ที่โยกเยกตามแรงลม ความรู้สึกหวาดเสียวก็มาเยือนทันที พอเข้ามาถึงบริเวณร้านก็สัมผัสได้ถึงความร่มรื่น
จากการสร้างร้านด้วยระแนงไม้แบบเปิดโล่ง
แถมยังกลมกลืนไปกับกิ่งก้านสาขาขนาดใหญ่ของต้นไม้
เก้าอี้หวายถูกจับจองจากผู้คนที่ต้องการทอดสายตาดูวิว สามร้อยหกสิบ องศา

ตั้งแต่ก้าวเข้ามาก็คือรู้สึกว่าแบบเย็นดีอะค่ะ
แล้วก็ บรรยากาศก็สวยเหมือนแบบอยู่ในภูเขาอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าค่ะก็มีฝนตกนิดหน่อยค่ะ
แต่ว่าตอนทางขึ้นมานี่ก็ลำบากนิดนึง
แต่ว่าก็โอเคค่ะพอขึ้นมาถึงเราก็ประทับใจค่ะ
เก็บภาพวิวสวยๆแบบหาชมในเมืองกรุงไม่ได้
ก็มาจิบกาแฟที่ส่งกลิ่นหอมกลุ่นมาแต่ไกล
เสริมทับด้วยเมนูทานเล่นให้เลือกชิมอีกมากมาย
สนุนราคาขายไม่แพงอย่างที่คิด
เริ่มต้นแค่หลักสิบ สร้างรายได้วันละกว่า หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งรายได้เหล่านี้จะถูกนำไปพัฒนาหมู่บ้าน
และส่งเสริมเกษตรในชุมชนต่อไป
ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนวิเศษ แล้วก็ได้ชิมรสกาแฟสุดแสนอร่อยค่ะ
จากนี้นะคะเราก็จะพาไปสัมผัสชีวิตของชุมชนหมู่บ้านแม่กำปองกันค่ะ
ลัดเลาะตามเส้นทางที่ต้องบอกว่าท้าทายผู้คนทั้งขึ้นเขาลงเขา
แต่ระดับความสูงชันก็มาถึงหมู่บ้านแม่กำปอง
หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขา ซึ่งความสุขของ
มาท่องเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปอง
นั่นก็คือการได้สัมผัสอากาศบริสุทธิ์

และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ยังคงเรียบง่าย
อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว
ที่สำคัญสภาพอากาศที่นี่เย็นสบายตลอดทั้งปี
เรียนรู้วิถีชีวิตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็แวะไหว้พระเพิ่มมงคลชีวิตที่วัดคันธาพฤกษา

ซึ่งวัดนี้ถือเป็นวัดเดียวของหมู่บ้านแม่กำปอง
ที่สร้างมาในยุคเดียวกับการเข้ามาตั้งถิ่นฐานของชุมชน
ลักษณะของวัดนี้จะเป็นสถาปัตยกรรมของทางภาคเหนือ
และมีพระอุโบสถตั้งอยู่กลางน้ำ
สร้างความประทับใจกับการมาเยือน
สำหรับการเดินทางมาเยือนสองสถานที่แห่งนี้

โดยมุ่งหน้าสู่อำเภอแม่ออน
เข้ามาทางศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตก
เดินทางไปมาอย่างสะดวกสบายได้ทุกฤดู
นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบเป็นอย่างดี
ทำให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชื่นชมความงดงามอย่างไม่ขาดสาย